อรุณสวัสดิ์นะคะที่สามารถรายงานสภาพอากาศให้ทราบในรู้ก่อน
ร้อนหนาวกันแล้วค่ะใกล้เข้าสู่ฤดูหนาวเข้ามาทุกที
อากาศหลายพื้นที่ก็เริ่มเย็นแล้วนะคะนอกจากรักษาสุขภาพแล้วก็ต้องตรวจสอบสภาพอากาศกันหน่อย
เพราะว่าบางพื้นที่แม้จะหนาวก็ยังคงมีฝนด้วยนะคะปัจจัยเกิดจากอะไรกันบ้างนะคะ
ช่วงนี้ลมก็จะเริ่มแปรปรวนแล้วนะคะภาคเหนือตอนบนเนี่ยนะคะก็จะมีมวลอากาศเย็นที่ปกคลุมอยู่นะคะ
ขณะเดียวกันก็จะมีลมตะวันออกพัดมาเสริมทำให้เกิดอากาศแปรปรวนจึงมีฝนตกได้ในบางพื้นที่
ส่วนภาคใต้นั่นเองยังมีร่องมรสุมพาดผ่านตอนกลางของภาคนะคะ
ทำให้ทั้งฝั่งอันดามันและฝั่งอ่าวไทยยังคงมีฝนตกต่อเนื่องนะคะ
แต่ว่าจะเป็นลักษณะของฝนตกเล็กน้อยแต่โอกาสที่จะเกิดน้ำท่วมก็มีบ้างเช่นกัน
ดังนั้นมาคาดการณ์สภาพอากาศล่วงหน้าเพื่อการวางแผนทำการเกษตรกัน
นับตั้งแต่วันนี้ถึงยี่สิบหกตุลาคมกันเลยนะคะ
สำหรับภาคเหนือและภาคอีสานนั้นช่วงดึกถึงเช้าอากาศหนาวเย็นค่ะ
ลมพัดแรงช่วงกลางวันอากาศร้อนต้องดูแลสุขภาพในช่วงของอุณหภูมิเปลี่ยนด้วยนะคะ
เกษตรกรต้องควบคุมอุณหภูมิของโรงเรือนสัตว์เลี้ยงให้อบอุ่นอยู่เสมอ
รวมถึงระมัดระวังหนอนระบาดในพืชไร่ไม้ผลและพืชผักค่ะ
ส่วนภาคกลางมีหมอกบางในตอนเช้ากลางวันอากาศร้อนนะคะ
ช่วงเปลี่ยนฤดูการแบบนี้ให้ระวังโรคพืชจากเชื้อราในพืชไร่และไม้ผลด้วยค่ะ
ส่วนภาคใต้เข้าสู่ฤดูมรสุมฝนก็จะมีฝนตกตลอดช่วง
ฝั่งอันดามันระวังคลื่นสูงซัดฝั่งมีคลื่นสูงกว่าสามเมตรนะคะ
ดังนั้นเรือเล็กงดออกจากฝั่งให้ระมัดระวังน้ำท่วมฉับพลันน้ำป่าไหลหลาก
เร่งทำทางระบายน้ำและระมัดระวังโรคพืชจากเชื้อรารากเน่าโคนเน่ากันด้วยนะคะ
ไม่ใช่แค่เกษตรกรที่ต้องดูแลสุขภาพตัวเองต้องดูแลไปถึงสัตว์เลี้ยงของเรา
พืชผลการเกษตรด้วยแต่ถ้าหากว่าใครนะคะอยากจะไปท่องเที่ยวช่วงนี้
ต้องวางแผนการเดินทางกันค่ะเพราะว่าอาจจะต้องระมัดระวังเรื่องของอากาศแปรปรวนหน่อย
เดี๋ยวพายุมาเดี๋ยวฝนตกเดี๋ยวแดดออกเดี๋ยวหนาวนะคะ
ดังนั้นตรวจสอบสภาพอากาศกันในรู้ก่อนร้อนหนาวกันทุกวันนะคะ
วันนี้ลาไปก่อนเจอกันพรุ่งนี้นะคะสวัสดีค่ะ